เขามีวัตถุที่มันเหมือนน็อตแต่มันก็เป็นยาง

คือเรียกว่าเบรกกันตัวโก่งเลย
เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยรถที่ใช้เส้นทางสะพานวงแหวนต่างระดับแหลมฉบังขาเข้ามอเตอร์เวย์สายเจ็ดเนี่ยฮะดูดิ เต็มไปหมดเลยนะครับ
คือเขาก็ขับไปเขาก็ตกใจมันจะแหมมันจะทำให้ยางเขาแบนหรือเปล่านะฮะวัตถุอันนี้มันคล้ายน็อต ตกอยู่เกลื่อนถนนแต่มันก็เป็นยางๆนะฮะมันไม่ได้เป็นเหล็กนะฮะ
ทำให้เขาก็เบรกกันแบบนี้แล้วขับช้าชะลอดูซิมันคืออะไรรถก็ติดยาวเป็นกิโลเลยนะครับ
วัตถุประหลาดนี้มันเป็นยางรูปร่างคล้ายน็อตตกเกลื่อนถนนบริเวณไหลทางรวมแล้วกว่า หนึ่งพัน ชิ้น
ทีนี้ตำรวจของสภแหลมชะบังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็ไปตรวจสอบไปเก็บออกมาจากถนนก่อนนะ
ให้การจราจรกลับมาสามารถคล่องตัวได้เหมือนเดิม
ซึ่งตำรวจเขาคาดว่ารถที่บรรทุกน็อตยางอันนี้มาเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับเป็นทางโค้งก็ทำให้ของที่เขาบรรทุกมาไอ้น็อตยางเนี่ย
มันตกลงมาที่พื้นถนนก็ทำให้ผู้ที่เขาขับรถตามมาผู้ที่เขาใช้ทางเนี่ย
ก็ตกใจแต่ว่าโชคดีมันก็ไม่ได้ทำให้ใครบาดเจ็บนะเพราะมันเป็นยางอะเนอะ
มันไม่ได้มีการกระดงกระเด็นไปโดนรถใครนะครับ
ขณะที่มีอีกคลิปหนึ่งให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะฮะนี่
เป็นคลิปเหตุการณ์รถกระบะบรรทุกผลไม้มาเต็มคันนะฮะดูสิครับ

คือเขากำลังจะขับขึ้นเขาป่าตองที่ภูเก็ตแต่ว่าน้ำหนักผลไม้มันมันเยอะ

แล้วก็ไหลลงไปขวางถนนอยู่

คุณคือมันอันตรายมากแล้วมันดูน่ากลัวมากนะคะ

คุณอย่าพยายามถึงกันนั้นเลยนะคะ

ต่อมาก็เขามาช่วยกันเอาของออก
แล้วก็เอารถลงมาแล้วก็เอาออกจากพื้นที่ไป
คือต้องมีคนขึ้นไปนั่งอยู่บนกระโปรงหน้ารถก่อน

และคนใช้รถใช้ถนนรอบข้างกันบ้างเถอะนะคะ